คราวนี้มาถึงเรื่องของความเชื่อกันหน่อยค่ะ
เชื่อว่าควายถ้าตกลูกออกมาเป็นลูกแฝด
คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะควายแฝดอะ
นี่นี่ไปดูตัวแม่มันก่อน

ค่ะ เรียกว่าเป็นแม่แม่พันธุ์ดีเลยทีเดียวทรงดีแล้วก็เดินอยู่กับลูกของมันน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียว
ควายตัวที่เห็นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นของคุณวิชิตวงระโหค่ะ
เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านเลขที่สองเจ็ดห้าหมู่สิบสามตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน

จ้าแม่วัวลูกวัวก็กินย่ากันไปตามภาษาแม่วัวลูกวัวลูกควายเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าชาวบ้านชาวบ้านไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
ว่าควายมันจะตกลูกมาเป็นลูกแฝดพร้อมกันแบบนี้
เขาก็เลยเชื่อกันว่าเจ้าควายเนี่ยน่าจะมาให้โชค
เจ้าของควายก็คือพี่วิชิตเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
ตัวที่เลี้ยงไว้เป็นแม่ควายเนี่ยชื่อว่าเจ้าทองอายุสิบปีแล้ว
ส่วนวันที่เจ้าทองตกลูกคือเช้าวันที่สิบเอ็ดมกราคม
วันนั้นเนี่ยก็นำเจ้าทองมาผูกไว้ที่ร้านย่าข้างบ้านเหมือนทุกวันแหละ
แต่สังเกตอาการของมันมันผิดปกตินะ
เดินวนไปวนมา จนท้ายที่สุดน่ะได้เวลาเลือกกันเป็นมงคล มันก็ตกลูกออกมาตัวแรกเป็นตัวเมียก่อนนะคะ จากนั้นเวลาห่างกันไม่นานก็ตกลูก อืมครับ อ่า
ตัวที่สองเป็นเพศผู้แฝดชายหญิงเลยทีเดียวนะคะ
ทั้งสองตัวก็สมบูรณ์แข็งแรงดีพี่วิชิตบอกนะว่า
ก็ได้ตั้งชื่อให้กับลูกควายสองตัวนี้ตัวหนึ่งชื่อค้ำ
ตัวหนึ่งชื่อคูณค้ำคูณนะชื่อเป็นสิริมงคล
เขาเชื่อว่าจะทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองค้ำคูณประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป
อืมนะคะถ้าหากว่ามีใครมาขอซื้อตอบได้เลยว่าไม่ขายแน่นอน
อืมจะเลี้ยงมันไว้เองแหละเพราะว่าเจ้าทองนี่ก็เลี้ยงมาเป็นสิบปีอะ
ลูกมันก็คงจะเลี้ยงต่อไปอะที่ผ่านมานะที่เลี้ยงมาตั้งนานเนี่ย
ยังไม่เคยตกลูกแฝดมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
พี่วิชิตก็เลยรู้สึกว่าทั้งดีใจทั้งแปลกใจแล้วก็เชื่อว่านี่แหละ
จะเป็นสัญญาณแห่งความโชคดีก็เป็นได้ อืมเอาเป็นเรื่องความเชื่อนะ ดูแล้วยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย จ้า